เจ้าหน้าที่ก็สามารถกู้ซากเครื่องบินเล็กที่ตกลงในคลองที่เขตหนองจอกเมื่อวานนี้ขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนสาเหตุซึ่งดูว่าจะยุ่งยากมากขึ้น
เมื่อเจ้าของเครื่องบินยืนยันว่าเครื่องบินรุ่นนี้ไม่มีกล่องดำบันทึกการบิน
ขณะที่ผู้ที่รอดชีวิตก็ได้เปิดเผยวินาทีเฉียดตายจากอุบัติภัยในครั้งนี้
ติดตามจากรายงานพิเศษของคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
พี่ว่าพี่ไม่รอดความรู้สึกอย่างเดียวคือตาย
ณตอนนั้นก็คือมันตรงอะค่ะคือคุณดูว่าแนวเห็นไหมมันจะตรงกับตรงนี้พอดี
แต่พี่ไม่คิดว่าเครื่องบินจะตกลงไปในน้ำพี่คิดว่ามันต้องไปอย่างนี้
ก็คือถ้าเรามองถ้าเรามองก่อนที่เขาจะฟาดกับต้นไม้
คือแนวของเขายังไปได้อีกเขาไม่ได้ดิ่งลงอย่างนี้
คือถ้าไปได้อีกมันต้องมันต้องไกลใช่ไหมคะคือในความรู้สึกนะ
แต่พี่คิดว่ายังไงมันต้องโดนพี่ต้องฟุบให้ต่ำที่สุด
เพื่อที่ว่าถ้าสมมุติว่ามันยังไม่ตกตรงนี้มันตัวเราอาจจะรอดอย่างนี้ค่ะ
นางประพินเปรมปรีชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บ

ระหว่างที่เธอกำลังนั่งล้างจานอยู่บริเวณหน้าบ้าน

ได้เกิดเครื่องยนต์ขัดข้องและพุ่งตรงมาที่เธอ
ก่อนเสียหลักตกภายในคลองลำเกาะเหลาย่านลำผักชีเมื่อวานที่ผ่านมา
เช่นเดียวกันกับนายสมบูรณ์ไผ่ตะการ

และได้เข้าช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บออกมาจากเครื่องบิน
ก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะมาถึง
โดยเล่าว่าเมื่อได้ยินเสียงดังสนั่น
เนื่องจากตัวเครื่องบินมีการลั่วไหลของน้ำมันตลอดเวลา
จึงคิดว่าอาจทำให้เกิดการระเบิดได้
ทีนี้ผมวิ่งมาทันเหตุการณ์

คนบาดเจ็บดึงออกไปทีนี้เขา
คนที่วิ่งเข้ามาดูเขากลัวเครื่องบินเนี่ยจะระเบิด
ทีนี้ผมไม่กลัวผมช่วยคนบาดเจ็บ
เอาออกไปพ้นเหตุการณ์
แล้วก็วิ่งกลับมาช่วยนักบินอีก
คนหนึ่งขาหักเอามาไว้ที่แคร่มานอนที่แคร่
แล้วก็วิ่งกลับไปช่วยคนขาเครื่องอยู่
เครื่องมันอัดอยู่ดึงเขาไม่ออก
จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้นักบินผู้ช่วยที่สองเสียชีวิตหนึ่งคน
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บ ห้า คน
โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เวลากว่า เก้า ชั่วโมง
ในการกู้ซากเครื่องบินเล็กขึ้นมาไว้ด้านบนได้สำเร็จ

เข้ามาตรวจสอบพิสูจน์ซากความเสียหายและสาเหตุที่เกิดขึ้น
และในวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่จากคณะกรรมการตรวจสอบอุบัติเหตุ
ของท่าอากาศยานกระทรวงคมนาคม

ก็ได้ลงพื้นที่นะคะเพื่อตรวจสอบสภาพความเสียหายของเครื่องบิน
รวมถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ซึ่งจากการตรวจสอบนะคะก็พบว่าบริเวณส่วนหน้าของเครื่องบิน
และบริเวณส่วนปีกของเครื่องบินได้รับความเสียหายมากที่สุดค่ะ
จากการตรวจสอบโดยละเอียดยังพบว่า
เครื่องบินเล็กรุ่นนี้ไม่มีกล่องดำที่บันทึกข้อมูลการบิน
จึงทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเก็บหลักฐานพิสูจน์ซากเครื่องอย่างละเอียดมากขึ้น
ซึ่งคาดว่าก่อนเกิดเหตุนักบินพยายามขอลงจอดฉุกเฉิน
และได้พยายามบังคับให้เครื่องบินลงจอดในคลอง
แต่แรงของเครื่องบินที่ลดระดับลงอย่างรวดเร็วประกอบกับแรงลม
ทำให้ปีกของเครื่องบินชนกับราวสะพานเสียหลักก่อนจะตกลงในลำคลอง
โดยคลองลำเกาะเหลาแห่งนี้มีบ้านเรือนของชาวบ้านอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก
จึงคาดว่านักบินผู้ช่วยพยายามบังคับเครื่องบินให้
ไปจากตัวชุมชนให้มากที่สุดเพื่อลดการสูญเสีย ขณะที่พนักงานสอบสวนนครบาลลำผักชีได้เข้าสอบปากคำผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่โดยสารมาในเครื่องบินรวมสามปากโดยยืนยันตรงกันว่าเครื่องบินบินมาตามเส้นทางปกติ
เพื่อไปยังปลายทางสุวรรณภูมิแต่เกิดขัดข้อง
ครั้งนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเกิดจากความประมาทหรือเกิดจากเครื่องยนต์ขัดข้อง
โดยต้องรอการพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้ง
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน